ดำเมียแปดหลายคนรู้จักกันดีนะคะว่าท่านเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการศักยันต์แล้วก็มีเมียเยอะนะ
วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องการศักยันต์แต่อาจารย์นี่นะมาทำพิธีขอขมาต้นทุเรียน
เพราะกำลังจะไลฟ์ขายทุเรียนค่ะ

โอ้โหจานโอ้จาน
เฮ้ยปลายประทัดทำไมมันเหลือแค่นี้

ถูกไหมแต่ว่ามันคงแสดงถึงความปังจริงแหละ
คือปังขนาดว่าจุดหมายปลายประทัดของเรานี่ขาดวิ่นเลยทีเดียวนะ
เสียงประทัดนี่ดังสนั่นทั่วบริเวณนี่แหละค่ะ
เพราะว่านี่คือต้นทุเรียนนะคะที่ทางองค์ดำเมียแปดเนี่ยจะขาย
เออเขาก็เลยต้องมีการขอขมารวมถึงจุดประทัดเพื่อเป็นการเบิกเอาเลิกเอาชัยก่อนนะคะ
งานนี้จัดขึ้นที่ชะบารีสอร์ทแอนด์การ์เด้นตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ผู้ทำพิธีก็คือนายนัทพงศ์เฉียบแหลมอายุสามสิบสามปี
หรือรู้จักกันในนามองค์ดำโสรสหรือองค์ดำเมียแปด

คือเขาก็เป็นคนที่ดูแลได้ดีทุกคน
เขามีเมียแปดคนแต่งงานกันไปไทยรัฐเราก็นำเสนอช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ทีนี้ยังไง องค์ดำโสรสเนี่ยนะคะก็พาครอบครัวไปอยู่ที่ชบารีสอร์ทนี่แหละ
ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ทำธุรกิจขายทุเรียน
แล้วขายแบบออนไลน์ร่วมกับเจ๊แหม่มซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ท
เมื่อวานเลิกงามยามดีค่ะองค์ดำก็เลยถือโอกาสนี้ในการตั้งโต๊ะบูชาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บอกว่าขอให้ทำมาค้าขึ้นขายดิบขายดี
ขณะที่ทำพิธีคุณผู้ชมคะหลายคนอัศจรรย์ใจ

เฮ้ยโอ้โหงดงามเนอะนะ
แล้วก็ยิ่งน่าประหลาดใจสุดเลยที่น้ำเขียวน้ำแดง
สังเกตเนี่ยมันมีน้ำดันหลอดผ่านขึ้นมาจนพุ่งออกไปเหมือนกับมีคนมาดูด

เฮ้ยคุณคิดดูแล้วกันมันจะเกิดได้ยังไง

ส่วนไฮไลท์ก็มีนะ

เลขท้ายปลายประทัดของจานก็อะไรก็ไม่รู้
ขาดแล้วอะนี่เลขเสียงไทยก็ยังไม่ชัดอีกนะ
แต่ก็เอาเหอะถือว่าเป็นการทำพิธีอย่างถูกต้องแล้วนะคะสุดท้าย

เดาเอาของแบบนี้มันอยู่ที่ส่วนบุคคล
ถูกไหมเอาชี้กันใหญ่เลยนะ

แต่ยังไงอยากจะให้โฟกัสที่จุดนี้
การไลฟ์ขายทุเรียนออนไลน์ การไลฟ์ขายทุเรียน
อนี่เอามาชั่งให้ดูเลยนะคะ
คืออาจารย์บอกว่าการไลฟ์ขายทุเรียนเนี่ยนะ
เงินรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปมอบให้กับคนพิการในโครงการยิ้มละห้า

แต่นะถ้ามีผู้พิการหรือคนท้องอยากจะกินทุเรียนเนี่ย

จริง แล้วแล้วทุเรียนที่ขายเนี่ยเป็นทุเรียนที่ได้ทำพิธีมาก่อนหรือเปล่า?
เป็นทุเรียนที่กินไปแล้วมันจะเสริมเสน่ห์แล้วมีเมียเยอะแบบอาจารย์
คุณคะทุเรียนก็คือทุเรียนค่ะอยากกินก็แค่สั่งค่ะ
กินเพื่อความอิ่มความสบายใจของเราค่ะ
คือไม่ใช่หมายถึงผมนะหมายถึงคนอื่นที่เขาดู
เขาอยากดูแล้วแบบมีเสน่ห์เหมือนอาจารย์บ้าง
เอาเป็นว่าถ้าอยากมีเสน่ห์ก็ทำตัวเอง
แต่ว่าเรื่องของการกินทุเรียนแล้วมีเสน่ห์ทำไม่ได้
แล้วคุณเชื่อไหมว่าคนที่สนใจทุเรียนของอาจารย์เยอะมาก
วันหนึ่งขายได้ สามถึงห้า ตันก็คือ สามพันถึงห้าพัน กิโลกรัม
ดีนะไอ้แบบนี้มันช่วยเหลือกเกษตรกรได้ด้วยนะ

ใช่ไหมหมายถึงโซเชียล เออ ดี

คุณได้แรงบันดาลใจแล้ว ค่ะ ถูกต้อง